นายดาบตำรวจสถานีตำรวจภูทรบางแก้วนะคะ
ใช้ปืนเจาะยิงตัวเองจนเสียชีวิต
สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากปัญหาส่วนตัวค่ะ
หลังจากที่ไปทะเลาะกับแฟนสาวมาก่อนเกิดเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ

เข้าตรวจสอบภายในบ้านเอื้ออาทรวัดศรีวารีน้อย
ในอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ภายในห้องเนี่ยก็ไปพบดาบตำรวจสรวัตรบุราณเดชวัย สี่สิบห้า ปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูทรบางแก้ว
แต่พบในสภาพเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนบริเวณกกหูด้านขวาทะลุซ้ายหนึ่งนัด
ใกล้กันพบปืนขนาดจุดสามแปดมมตกอยู่นะคะ
ภายในห้องไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าทรัพย์สินเสียหายแต่อย่างใด
ไปสอบสวนนางสาวสิรินทิพย์พร้อมพงศ์วัย สามสิบสอง ปีก็ให้การบอกว่า
ตัวเองเนี่ยเป็นแฟนกับดาบตำรวจสรวัตรค่ะคบหากันมาสี่เดือนแล้ว
ทีนี้คืนก่อนเกิดเหตุไปนั่งดื่มสุราที่ร้านแห่งหนึ่ง
ขณะขับรถกลับบ้านพักก็มีปากเสียงมีทะเลาะกัน
ตัวเองก็เลยไปนอนห้องพี่สาวที่อยู่ใกล้กับบิ๊กซีบางพลี
ทีนี้ช่วงหัวค่ำค่ะก็ได้ชวนเพื่อนของดาบตำรวจสารวัตรไปเป็นเพื่อน
คือจะไปหาที่ห้องนั่นแหละปรากฏว่าห้องไม่ได้ล็อก
พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะก็เห็นสภาพนี้แล้ว
ก็คือเห็นร่างของดาบตำรวจสารวัตรยิงตัวตายเรียบร้อยแล้ว
พันตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการก็บอกว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นยืนยันว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัว

โดยตำรวจได้เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
และเชิญนางสาวสิรินทิพย์ซึ่งเป็นแฟนไปทำการสอบสวนต่อด้วย
ส่วนร่างของดาบตำรวจสารวัตรเนี่ยก็ถูกมอบหมายให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
ดำเนินการส่งสถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือด้านสวัสดิการของทางราชการที่กำหนดไว้ต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตต่อไปค่ะ